พักหลังมาค่ะวงการบันเทิงเนี่ยห่างหายไปเพราะว่านู่นไปอยู่ในไร่ในนาค่ะ
หลายคนคิดว่าพี่แชมเปญหันหลังให้กับวงการบันเทิงไปแล้วหรือเปล่านะคะ
ล่าสุดเจอกับพี่เขาก็เลยขออัปเดตกันหน่อยนะคะแล้วก็ขอเคลียร์กระแสข่าวหน่อย
เห็นว่าเตรียมยกที่ดินกว่าสองร้อยไร่นะพี่แจ๊คให้กับคนยากคนจนจริงหรือเปล่าเพราะว่า
ไม่มีทายาทไปฟังจากพี่แชมเป็นเอ็กซ์กันเลยค่ะ
ใครที่มีความสามารถอยากไปทำอะไร
ก็มาคุยกันมาทำกันอะไรอย่างนี้ให้ให้

ยกให้เข้าไปมันมันไม่ใช่เรื่องเนอะ
จากให้โอกาสเขาอยากจะมาทำแล้วมาช่วยกันทำ
ให้ไปเพราะว่าเขาจะทำอะไรอะมันต้อง
อย่างน้อยคนที่คนที่จะมาทำงานอยู่กับพี่เนี่ย

เขาก็ต้องมีต้นทุนหนึ่งคือหนึ่ง

ตอนนี้ไม่มีหรอกค่ะเพราะว่าคนไม่ทำงาน
พูดตรงนะคะคนไม่ค่อยทำงาน

ก็ลองไปติดตามอุดหนุนกันได้นะคะ